รู้สึกดีที่มากับเขาบ้างครับ
ไม่ได้ออกงานคู่นานหรือยังก่อน

เป็นยังไงบ้างกลับมารับงานคู่อีกครั้งหนึ่ง

เกร็งนะครับไม่มีอะไรต้องเกร็งก็สบาย
ชิลครับเบบ

ก็โอเคค่ะก็คือเหมือนแบบพอเรามา

มันก็มีความสนุกเพิ่มขึ้นค่ะ
อันนี้คือขายไปแพ็คคู่เลยป่ะคะ

ไม่คูณครับปกติครับปก

เรารู้ว่าเราควรทำอะไรแล้วเราก็แบบเต็มที่กับงาน

ปกติแบบพี่ก๊อตจะออกงานเยอะช่วงนี้
ช่วงนี้มีเวลาอยู่ด้วยกันน้อยมาก

ได้กินข้าวแล้วหลังจากนี้ก็แยกย้ายกันอีกแล้วค่ะ

มีไหมคะ เยอะไหมคะ

โบโบมีวิธีจัดการยังไงบ้างแบบ ปล่อย

เพราะว่าเราอยู่ด้วยกันเราต้องไว้ใจกัน
ไม่ใช่ว่าเพราะว่าตอนนี้เขามีชื่อเสียงเราจะต้องแบบเหมือนแสดงความเป็นเจ้าของอะไร
เพราะว่ามันเป็นเราทำกันปกติอยู่แล้วในการลงรูปมันไม่ได้มีลงมากพิเศษหรือน้อยกว่าอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วพอคนมองแบบนั้นมองว่าแบบเออเราลงคลิปลงรูปเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของเรารู้สึกไงบ้างโบ
ยเพราะว่าเรารู้อยู่แล้วว่าแบบเปล่า คืออยู่ด้วยกันมานานแล้ว คือถ้าจะเพิ่งมาแสดงเจ้าของตอนนี้ก็ก็ก็ไม่ใช่
ค่ะ เรียกว่าส่วนตัวพี่บัวก็มั่นใจว่า อ่า อ๋อส่วนตัวพี่บัวก็มั่นใจว่าก๊อตยังไงก็เออรักเรายอมยอม รักเปล่า ตอบค่ะ

อะไรนะครับ ให้ความเชื่อมั่นกับเรื่องนี้

ยุ่งกับใครอยู่แล้วครับเพราะคนเดียวก็ปวดหัวแล้ว เอาไม่ใช่ เราเรา ไม่คือเราเรารู้ว่าอะไรจะเป็นสิ่งที่ทำให้ คนเป็นแฟนกันทะเลาะกัน เราก็จะหลีกหนีเรื่องเหล่านั้น แล้วมันไม่มีประโยชน์ที่จะทำแบบนั้น คนที่ดีก็ยืนอยู่ตรงนี้ ครับผม อ้าว เออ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
แต่เราก็เลือกอะไรที่ดีเราก็โอเครับไว้
เพราะมันไม่มีประโยชน์ที่จะทำแบบนั้นจริง
แล้วเราเข้าใจว่าพอเราอยู่ในกระแส
มันก็เป็นเรื่องปกติที่คนจะต้อง

เดี๋ยวถ้าอยากเล่าเดี๋ยวก็เล่าให้ฟังเองคือเราเราใช้
วิตแบบเหมือนเพื่อนอะเราก็ไม่เช็คเพื่อนเหมือนกันว่าแบบเฮ้ยแกอยู่ไหนอยู่กับใครทำอะไรอยู่ทำไมไม่ชวนอะไรไม่
ก็ไม่เคยก้าวก่ายเวลาเรื่องงานของเขา แต่เวลาเราอยู่ด้วยกันสองคนเราก็ happy อยู่ด้วยกัน อืม มีไปอะไรยังไงไหมคะเห็นว่าตอนนี้แบบเห็นเมื่อกี้แบบมีไลฟ์เรื่องค่าใช้จ่ายอะไรเงี้ยเหมือนแบบวางแผนอะไรยังไงกับชีวิตบ้าง บ้างหรือเปล่า เรื่องจะไลฟ์เรื่องค่าใช้จ่ายอะไรอย่าง เงี้ยเนาะเออพูดถึงนิดนึงค่ะอัน นี้มันคือการ ยังไงของเรา นะจ๊ะ หมายความว่า ไงนะจ๊ะ อ๋ อ อ๋อไอ้ ไลฟ์เรื่องค่าใช้จ่ายเนี่ย มันเป็นเพราะว่าผมมาเห็นว่าวิธีการใช้เงินที่ผ่านมาของผมในอดีตมันทำให้ผมจนลง
แล้วพอผมเจอวิธีที่บริหารเงินแล้วทำให้ผมเนี่ยสามารถใช้จ่ายได้ดีขึ้นช่วยพ่อแม่ช่วยพ่อแม่ให้แฟน หรือแม้แต่พาคนที่เรารัก
ไปเที่ยวเนี่ย มันทำให้คุณภาพชีวิตดีขึ้นแล้ว
ผมก็แค่อยากแบ่งปัน จริง ๆทุกคนเนี่ย ถ้าบริหารเงินเป็นอะเรารวยขึ้นภายในไม่กี่ปีเองนะ ค่ะจริง ๆ วิธีของเขา
ที่เขาแนะนำอะโบเองก็เอาไปปรับใช้เหมือนกันนะซึ่งตอนนี้เงินเก็บเยอะเยอะกว่าเดิมเยอะเพราะว่าเหมือนเราฉลาดในการใช้เงิน
มากขึ้นค่ะ ลองลองทำดู อืมครับ ผมมองว่า เรื่องไม่ดีมันมีเยอะแล้ว แล้วถ้าเรา นำเสนอเรื่องดีๆบ้าง อ่า
แต่ตอนนี้คือเขาค่อนข้างมั่นใจในการตัดสินใจของเรา
คือณวันนี้ผมไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้น เพราะว่าเราเรา happy ที่เราอยู่ตรงนี้ แต่ในวันข้างหน้าผมก็ไม่รู้อารมณ์ผมว่ามันจะแปลเปลี่ยนหรือความคิด ค่ะ
มันจะเปลี่ยนไปเป็นรูปแบบไหน เพราะว่าเมื่อเช้าฝนยังตกเลย เรายังเดาไม่ออกเลยว่ามันจะเกิดอะไรขึ้น โบเลยอยากใส่ชุดเจ้าสาว โบ โบจริงๆแล้วเฉยๆค่ะ คือเราได้คุยกันเรื่อง
ตรงนี้ตั้งแต่เราคบกันแรก ๆ ว่าสำคัญไหมที่จะต้องแบบแต่งงานอะไรเงี้ยคือด้วยตัวโบเองโบไม่ได้แบบให้ความสำคัญขนาดนั้นด้วยแล้วคืออย่างที่ก๊อตบอกค่ะคือเราอยู่กับปัจจุบันใช้ชีวิตนะตอนนี้ให้มีความสุขอนาคตจะ
เป็นยังไงค่อยว่ากันคือ อยู่กับปัจจุบันตอนเนี้ยทำให้มันดีที่สุดตอนเนี้ยเรา happy กับสิ่งที่เป็นอยู่ตอนเนี้ย อืมเออ จริงๆเวลาเวลาเราไปงานแต่งงานเราเห็นภาพแบบเขาใส่ชุดเจ้าบ่าวเจ้าสาวเราเรามี moment ที่เป็นหน้าเราอยู่บนนั้นบ้างไหมคะ ยังเออยัง ยังคือดีใจกับเขานะแต่คือยังยัง
ไม่พร้อมด้วยหลาย ๆ สิ่งหลาย ๆ อย่าง คืออย่างที่ก๊อตเคยบอกค่ะ ทุกวันนี้เรา happy ของเราอยู่แล้วคือไม่จำเป็นต้องมีอะไรเปลี่ยนแปลงเพื่อที่จะนำ
สุขเข้ามาหาเราเพิ่มขึ้นหรืออะไรเงี้ย เพราะทุกวันนี้ก็ดีอยู่แล้ว อืมอืม มีผู้ใหญ่ถามไหมคะแบบว่าเออเรื่องรักแบบว่าเมื่อไหร่จะเป็นฝั่งเป็นฝาอะไรอย่างเงี้ยใหญ่ แม่ครอบครัวผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แบบ อ๋อคุยกัน แล้วค่ะคุยกัน แล้วคือทั้งทางแม่โบเหมือนกันแม่โบก็ปล่อยแล้วแต่คือ หมายถึงพ่อ แม่ ครอบครัว ต่างๆอืม
เมื่อก่อนเคยมีถามแต่ตอนนี้คือเขาค่อนข้างมั่นใจในการตัดสินใจของเราคือ
เขาคิดว่าถ้าเรามีความสุขเขาก็มีความสุขไม่ว่าเราจะตัดสินใจอะไรก็แล้วแต่ ค่ะ แต่ด้วยความเราที่เราเป็นผู้หญิงอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าสมมติอายุเยอะขึ้นในเรื่องของการมีลูกอะไรเงี้ยมันจะ ไม่ไม่ได้ซีเรียสไม่ได้ซีเรียสสมัยนี้คือแบบ
ผมชอบเด็กครับแต่ผมไม่อยากมีลูก
อันนี้เรื่องจริงคือผมรักเด็กมาก
ผมชอบอยู่กับเด็กเด็กเป็นอะไรที่ผมอยู่ด้วยได้ทั้งวัน
แต่ผมรู้สึกว่าสาเหตุที่ผมไม่อยากมีลูกมันมีเหตุผล
คือผมยังรู้สึกว่าถ้าผมยังสอนตัวเองไม่ได้

อืม ณตอนนี้ แต่มีโอกาสเปลี่ยนใจไหม ใช่ครับผม

ตัวเองเป็นคนที่ดีพร้อมและสามารถถ่ายทอดเรื่องราวดีๆไปสู่ชีวิตคนคนหนึ่งได้
ผมถึงจะตัดสินใจที่จะมีลูก
ครับ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
สี่ปีกว่า

ก็จะ หนูไปหน่อยนะ

ให้ยงยงอยู่ให้ยง
ระจายกระจาย นี่เหรอ Nobody can.

ย

เอาละครับขอเสียงปรบมือให้กับนายแบบนางแบบของเราทุกท่านนะฮะ